เอามาดูกันต่อคุณผู้ชมใครคิดถึงลุงโป๊ปบ้างยกมือขึ้น
นี่นะคะใครที่เป็นแฟนคลับพี่โป๊บธนวัฒน์จะทราบนะคะ
นางเป็นคนติดแนวนิดนึงเนาะไม่ค่อยลงรูปค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะลุงโป๊ปมอบของขวัญให้แฟนเป็นของขวัญปีใหม่
แฟชั่นเซตนี้ไงล่ะคุณผู้ชม นะคะ เรียกว่าคลอดผลงานถ่ายแบบเซตใหม่ต้อนรับปีสอง พันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ โอ้โ ห เท่จังเลยอะ
คือใครเป็นแฟนคลับอย่าว่าเลยสาวเห็นก็กรี๊ดนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะแต่ละรูปหล่อละลายหล่อบาดตาบาดใจมากนะคะ
โดยเฉพาะมาดใส่สูทผูกเน็กไทพร้อม inner ที่มาจากสายตา
มันตะมู้ตะมีด
น้องนายนพัฒน์นะคะยังอดเข้าไปคอมเมนต์ไม่ได้บอกว่าโคตรหล่อเลยพี่

รู้สูตรจริงเนาะพี่แจ๊ค จริงนะคะก็ถือว่า

แล้วก็เป็นที่แบบให้เราได้มโนด้วย

แค่นั้นเลยใช่ไหมไม่มีอะไร น่ารัก

คนนี้ดิฉันขอนำเสนออีกคนนึงละกัน

พ่อคุณนะคะพ่อเทพบุตรสุดหล่อนะจ๊ะ

สีน้ำเงินเนี่ยเพิ่มความหล่อเพิ่มความเข้ม
โอ้โหมาเท่สุดเลยคุณผู้ชมค่ะ

เสื้อหานคู่เสื้อสีขาวคุณเพนหานคู่
เสื้อกางเกงขาสั้นยีน
และที่สำคัญรองเท้าแตะนี่คืออะไรไหม